นี่ฮะในงานศพของหนุ่มวัยสิบแปดปีคนหนึ่ง

แต่เพื่อนที่ไปงานเขาก็ถ่ายรูปเอาไว้
รูปในที่ตั้งศพในวัด
วัดเขาวงตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
คุณเขียนมาสอนเห็นไหม ตรงวงแดงๆอะ เห็นค่ะ ต้องทำเสียงชวนขนหัวลุกด้วยค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ โอ้โห คนที่เห็นบอก
โอ้โหนี่ วิญญาณ

เป็นผู้ชายสูงอายุนั่งอยู่หน้าโรงศพอะ
สถานที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศล
นายพระเด็จบรมประเทศ

วัดเขาวงที่ปราจีนบุรี

สามมกราคมที่ผ่านมานะครับ

เรื่องราวต่างนานาน่ากลัวนะ

แต่พอดูกล้องมือถือมาเฮ้ย

เพราะว่าตอนนี้ชาวบ้านพูดถึงกันเยอะนะครับ

ผู้เสียชีวิตได้เจอกับ
คุณยายของน้องกล้องคุณยายชื่อนางโฮม

ยายบอกว่าหลานชายเนี่ย

อำเภอกบินบุรีปลาจินบุรีสักทีนึง

เชื่อว่าต้องเป็นวิญญาณของปู่ทวดของหลาน
ที่เสียชีวิตไปเมื่อหลายสิบปีก่อน
มารับวิญญาณหลานชายไปอยู่ด้วย
ก็เลยมานั่งที่ใกล้โรงศพของหลานชาย
ยายบอกว่า เมื่อคืนนี้นะ
หลานวัยสี่ขวบนะที่อยู่ที่บ้านเนี่ย
มาบอกว่าเห็นวิญญาณของนากล้อง

แฟนของกล้องก็มาเล่าให้ยายฟัง
บอกว่าไปปรึกษาร่างทรงมา
ถามว่าตอนนี้กล้องอยู่ที่ไหน
ร่างทรงบอกว่ากล้องยังไม่สามารถไปไหนได้
วิญญาณยังวนเวียนอยู่ในจุดที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
เขาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เนี่ยนะฮะ
ก็ตอนนี้ครอบครัวเดี๋ยวจะไปนิมนต์พระ
เพื่อไปทำพิธีเชิญวิญญาณให้ถูกต้อง
มาสิเพื่อนเขามาที่เขาไปบ้านเขาเขาไปดูเขาไปดูหมอ

นั่งไห้นั่งห้องอยู่ประสาน
ส่วนผู้ที่ถ่ายรูปบริเวณที่ตั้งศพของกล้อง
แล้วก็ติดวิญญาณปู่ทวดของกล้องมาด้วยนะฮะ
เราก็เจอนะครับเขาคือเบียร์นะฮะอ่า
เบียร์ชื่อจริงชื่อพรศักดิ์กัณหารีวัยสิบแปดปี

เบียบอกว่าเมื่อสามมกราคมเนี่ยคืนนั้นเป็นคืนสวดศพคืนแรก
ก็ไปช่วยงานไปตั้งแต่สี่โมงเย็นค่ะนะฮะ
แล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายภาพทั่วไปบรรยากาศในงาน
แล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊ก
คือเบียบอกก็ยังไม่ได้ดูละเอียดยังไม่ได้เอกใจอะไร
จนกระทั่งมีเพจของวัดเขาวงเข้ามาคอมเมนต์
บอกว่าเออลองสังเกตภาพนี้ดีซิ
แล้วเขาก็วงภาพในจุดที่มีลักษณะเหมือนคล้ายหน้าคน
อยู่ที่หน้าโรงศพของกล้องมาให้ดูด้วย
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าคนเนี่ยไปร่ำลือกันแล้ว ค่ะ
ว่ามีภาพถ่ายติดวิญญาณเกิดขึ้น
เพราะว่าเขาเองก็มีเฟซบุ๊คแหละก็โพสต์อะไรไป
แต่ไม่ค่อยได้ท่องโลกโซเชียลมากนัก
ก็ว่าผมเอาปริศนามาฝากแล้วก็หายตัวไป
ผมก็ยังไงล่ะครับ ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้กดดูนะครับ
สี่วันแล้วคุณเขียนมาสอนลือกันชาวบ้านนี่แบบ ขนลุกนะกลัวนะครับ
ที่สุดแล้วเราก็หาคำตอบได้แล้วครับท่านผู้ชมครับ
วิญญาณปู่ทวดของกล้องเนี่ย

ของกล้องความจริงแล้ว เราไปเจอพระรูปหนึ่งที่วัดเขาวงครับ
หลวงพ่อท่านบอกว่าอ๋อไม่ใช่หรอกอัตมาเอง
นี่คุณเขียนมาสอนจริง หลวงพ่อบอกจากเป็นพระสงฆ์อยู่ดีดี
กลายเป็นผีหน้าโรงศพเฉย ทีแรกก็จะว่าจะอยู่เงียบเงียบแล้ว
แต่ขอชี้แจงหน่อยเถอะไหนไทยรัฐทีวีก็มาแล้วนี่ หลวงพ่อนั่งให้ดูเลย
แต่หลวงพ่อไม่ได้นั่งตรงนี้อันนี้นั่งให้เราดูว่า
ตอนนั้นหลวงพ่อนั่งอยู่ท่านี้ ที่อยู่ตรงนั้นตรงโรงศพของผู้ตายเนี่ย ค่ะ
เพราะว่าหลวงพ่อไปช่วยเขาจัดพวกเครื่องของอะไรตรงนั้นอยู่
ก็ว่าภาพชัดเหลือเกิน คือเป็นคนเป็นคน หลวงพ่อที่ท่านเห็นเนี่ย
ชื่อหลวงพี่สังนะฮะเป็นพระลูกวัดเขาวงนะครับ
บอกว่าแม่เมื่อวานไปซื้อของนอกวัด เด็กแถวร้านขายของเนี่ย ค่ะ
แซวบอกโอ้หลวงพี่เดี๋ยวนี้ดังแล้วนะ ดังใหญ่เลย
รู้จักกันทั้งประเทศเลยหลวงพี่ก็บอกเอ๊ะอะไรค่ะ
อะไรก็เลยมาดูอ๋อนี่นี่เองเขาถ่ายภาพติดวิญญาณ
แล้วบอกว่าเราเนี่ยคือวิญญาณความจริงไม่ใช่ เนี่ย
บอกดูให้ดีเห็นไหมอ่าบริเวณศีรษะของอัตมาเนี่ยอ่า
รูปศีรษะ หัวลงหัวไหล่ เหมือนหมดนี่ฮะอ่า

ทีนี้เราก็ไม่ได้ล้างหน้าอะไรอะไรเลยมารีบ มารีบ
เอาไฟมาเดินให้เขา ไฟกระพริบแล้วก็เอาผ้ามามัด
ทำไมมันไม่เห็นไอ้ขาโต๊ะหมู่นะโต๊ะหมู่น่ะสุด
มันจะน่าเกลียดเราเอาผ้ามาที่นี่ต้องมัดประจำ
เขายืนเขาถ่ายมา จริงรูปเงาดูคล้ายๆกับ
ทวดของของคนตาย ไม่ไม่ใช่ไม่เหมือนเลย
ตมายังจำเข้าหน้าแกได้ประมาณตอนนั้นอายุประมาณ
น่าจะสิบสี่ปีคนแก่คนนั้นตาย แต่มาน่าจะเป็นเด็กอายุสิบสี่ปี
เป็นพระโอ้ก็อัตมาเองไม่ใช่ ก็จำภาพตัวเองจำรูปตัวเองไม่ได้ก็รู้นี่
เขาเด็กขนาดเด็กยังเขายังจำได้ แต่อาตมาเพิ่งเห็นตอนเที่ยงนี่
ก็รู้ว่าเออ ภาพกูนี่หว่า กลายเป็นภาพผีตลกไปได้ไงวะ
ปู่ทวดของผู้ตายก็ไม่ใช่ ปู่ทวดคนนั้นอัตมาก็จำได้ตอนนั้นอัตมาอายุสิบสี่
โอ้ยผมเขาเยอะเลย อาตมาไม่มี นี่ฮะโอ้หลวงพี่สั่งท่านก็กรุณานะฮะ
ใช่ ค่ะ อ่า บอ กว่าเออไม่ใช่หรอกวันนั้นก็ไปช่วยเขาเนี่ย
ทำนู่นนี่นั่นอะไรน่ะตรงแถวแถวจุดตั้งโรงศพอะนะ
ก็เลยฝากบอกญาติโยมหน่อยไม่มีหรอก
ผีเผลออะไรมาอยู่แถวโรงศพวิญญงวิญญาณอะไรมารับกันเนี่ย
อัตมาเอง คุณเขียนมาสอนเข้าใจนะฮะ ค่ะก็แก้ข่าวให้แล้วนะคะ
ไม่ใช่ผีนะคะท่านเป็นพระนะคะ อ่าก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่า
คุณภาพของกล้องมือถือก็เป็นได้ด้วยใช่ไหม
มันไม่ได้ชัดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มันดูเบอร์แล้วหน้าโลงไง
ใครจะไปนั่งนึกออกป่ะ ก็หลวงพี่สังบอก
ตอนนั้นไฟก็ยังไม่ได้เปิดด้วยอะไรด้วยจังหวะนั้นนะครับ